คุณผู้ชมส่งข้อความกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ
ทั้งทางไลน์ที่เราขึ้นข้อความหน้าจอไทยรัฐทีวี
รวมถึงทาง เฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยค่ะเราก็อ่านข้อความแสดงความคิดเห็นกันมา
บอกว่าหลังสวนชุมพรตอนนี้ฝนตกไม่หยุดเลย
แล้วก็บอกว่ากาญจนบุรีนะคะอากาศดี
ฝนมาตกกุยบุรีบ้างเถอะฝนเอ้ยนะคะ
บางพื้นที่เขาบอกว่าท้องฟ้าครึ้มแล้ว
จังหวัดเพชรบุรีตอนนี้ก็ครึ้มแล้ว

เราตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณคุปตนันคะ

เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วนะครับ
เมืองไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบแปด แล้ว
แต่ว่าฝนที่จะตกต่อไปนี้ก็จะมีการกระจายตัวตก
หลายจุดหลายพื้นที่ช่วงเวลาแตกต่างกันไป
ถ้าหากจำเดือนที่แล้วได้เดือนที่แล้วมีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก ค่ะ
ถ้าหากเราเอาปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากเนี่ยมา เทียบเคียงกับการเกิดฝนในเดือนนี้
สามารถเทียบเคียงได้ประมาณว่า
ฝนเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดดวงอาทิตย์ตั้งฉากหลังจากนั้น หนึ่ง เดือน
นั่นก็หมายความว่าเดือนที่แล้วดวงอาทิตย์ตั้งฉากกรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบหก
นั่นก็หมายความว่า ยี่สิบหก นี้กรุงเทพมหานครมีโอกาสฝนตกชุก นะครับ
ช่วงเวลานี้เองในเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับดวงอาทิตย์ไปตั้งฉากแถวบริเวณจังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์
ดังนั้นในช่วงนี้ชุมพรบริสุทธิขันพังงาฝนอาจจะเยอะหน่อยหนึ่ง
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทีว่ามีผลแน่นอนนะครับต่อการใช้ชีวิต

เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับฝนที่ตกลงมาแน่นอนว่า
ถ้าหากมีการเตรียมรับมือไม่ดีอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาได้

รวมไปถึงดินโครนถล่มนอกจากบนพื้นดินแล้ว
ใครที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีรายงาน
ว่ามีการก่อตัวของพายุงวงช้างเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดตรัง
ดังนั้นในระยะนี้เองท้องทะเลโดยเฉพาะบริเวณอันดามัน
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับใครที่จะเดินเรือไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
แสดงกลุ่มเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดากลุ่มเมฆสีเหลืองก็คือกลุ่มเมฆฝน
แล้วก็กลุ่มเมฆสีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง

เพราะว่ามีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆฝนหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกของภาค
จังหวัดสกลนครนครพนมรวมไปถึงบึงกาฬภาคตะวันออกเนี่ยนะครับอยู่แถวบริเวณจังหวัดจันทบุรีตอนกลางอยู่แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีครับในขณะที่บริเวณ
พื้นที่ภาคใต้นั้นส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณจังหวัดพังงาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนและมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
และถ้าหากเราดูณขณะนี้จะสังเกตว่าบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ในบริเวณมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอ
กลุ่มฝนเหล่านี้เองเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มฝนที่มีโอกาสที่จะ
เคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานะครับ
ด้วยกระแสลมที่พัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็จะหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มเมฆเหล่านี้เข้ามาเติมเต็มน้ำ
ทำให้เกิดฝนในหลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษ
มาดูภาพรวมปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเรา
เช้าของวันพรุ่งนี้ พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนมากกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรขึ้นไปจากการคาดการณ์จากปัจจัยต่
ต่างนะครับพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่จะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนในวันนี้
พื้นที่ภาคใต้ตอนบนแถวบริเวณจังหวัดพังงาประจวบคิริขัน
เพราะว่าถ้าหากเราดูจากกราฟิกจะสังเกตว่ามีสีเหลืองเกิดขึ้น
สีเหลืองนี้หมายถึงฝนอาจจะตกและอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมา
จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีก็มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนัก
มาดูการคำนวณการเกิดฝนในวันนี้จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกัน
จากการคำนวณก็พบว่าในช่วงสายวันนี้นั้นกลุ่มฝนจะยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
ช่วงเย็นวันนี้จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
กลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกอาจจะตกหนักตกนานหน่อยนะครับ
ภาค อีสานหลายจุดหลายจังหวัดจังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์ร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมมีโอกาสตกในวันนี้นะครับ
ช่วงค่ำครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่หอบมาจากบริเวณอ่าวเบงกอจะเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
เริ่มต้นในบริเวณฝั่งตะวันตกก่อน จังหวัดกาญจนบุรี กรุงเทพมหานคร ชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี ประจวบคีรีขันธ์
จังหวัดเหล่านี้ต้องระวังฝนตกหนักแล้วก็ตกนานครับกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางของภาคนะครับ
ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ในพื้นที่เหล่านี้เองมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างนั้นก็มีอยู่บางจุดบางพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะตกในบริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลานราธิวาสครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่านอกจากเรื่องฝนแล้วเรื่องคลื่นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังเช่นเดียวกัน
ทะเลอันดามันครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ในขณะที่บริเวณฝั่งอ่าวไทยไว้วางใจไม่ได้นะครับใครที่จะเดินเรือตอนบน บริเวณใกล้ชายฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งนั้นคลื่นสูงประมาณสองเมตรเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
เราจะไปดูการคำนวณความสูงของคลื่นกันบริเวณที่มีสีเหลืองสีเขียวคือบริเวณที่คาดกันว่าคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
สังเกตว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เป็นต้นไปคลื่นจะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
แล้วก็จะเริ่มแรงเป็นพิเศษตั้งแต่ช่วงหัวค่ำคืนนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้
มาดูกันต่อที่อุณหภูมิครับจากฝนที่ตกลงมาจากกระแสลมที่พัดปกคลุมเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนทำให้อุณหภูมิหลายจุดหลายพื้นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะลดลงนะครับ
ภาคใต้จากการคำนวณอุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ในวันพรุ่งนี้นั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยบางจุดบางพื้นที่ในวันนี้ยังได้เจอกับอากาศที่ร้อนระอุอยู่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
แต่ฝนที่จะตกลงมาจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะช่วงเย็นเนี่ยนะครับก็จะทำให้อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้นั้นลดลงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
อยู่ที่ประมาณ๓๐ต้นเท่านั้น
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
โอกาสการเกิดฝนวันนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์โดย อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพมหานครมาก่อนนะครับ
แล้วก็จะกระจายตัวในหลายพื้นที่ช่วงเย็นวันนี้
หลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ดังนั้นการเดินทางกลับจากที่ทำงานคงจะต้องตรวจสอบเส้นทาง
รวมไปถึงเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
โดยคุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
โปรดติดตามตอนต่อไป